มาดูเรื่องนี้กันบ้างเรื่องราวของความรักยังไม่หมดนะครับ
ดูความรักที่ยั่งยืนนานน่าเป็นแบบอย่าง
รักกันมานานกว่า ห้าสิบห้า ปีนะครับไปดูกันหน่อยครับ

นี่พอนั่งปุ๊บไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงเลยครับ
คุณตาวัยเก้าสิบสองปีก็บวบแก้มเข้าไปเลย
หอม แก้มหวาน ใจวัยแปดสิบครับ น่า รัก

การเวลาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรความรักของทั้งสองท่านได้นะครับ
งานนี้ครับคุณตาและคุณยายได้รับเชิญจาก

ในอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
มาถ่ายทอดเคล็ดลับในการใช้ชีวิตคู่นะครับ

คุณตาบอกว่า ห้าสิบห้า ปีที่ครองคู่กันมาเนี่ยนะ
จนมีลูกด้วยกันแล้วสี่คนหลานห้าคน

คู่รักคู่ไหนที่ฟังแล้ว

ทะเลาะกันนิดหน่อย

เห็นถ่ายรูปคู่กับผู้ยงผู้หญิงแล้วขึ้นทำไม ต้องเอา

ตัวมา พูด คุณน่ะคุณน่ะเป็น อะไร ถาม จริงๆจะโกรธอะไร ก็ บอกไปเรื่องงาน อ๋อเหร

คือช่วงนี้เลือดลมมันขึ้นไม่รู้เป็นอะไร
เอาความรู้สึกส่วนตัวมาใส่ในการทำงานมันไม่ดี

ตามสคริปต์ไป บอก เขามีเคล็ดลับอะไร ไปดูกันหน่อย เขาบอกว่ายึดหลักพรหมวิหารสี่
คือเมตตากรุณามุฒิตาอุเบกขา

บอกตัวเองใช่ไหม เออ

รวมถึงการเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วย
รวม ไปถึง อโหสิกรรมให้กัน อันนี้ สำคัญนะ

รู้จักอโหสิซึ่งกันและกัน
เราก็ใจเขาก็ใจ

ผ่อนสั้นผ่อนยาวกัน
เรียกว่าเราเกิดมาเจอกัน
เราต้องมีสามัคคีมีความรักไข่กัน

แล้วจะมาทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เอาแล้ว
ถ้ารักกันจริงต้องรู้จักให้อภัยกันนะครับ

เรื่องนี้ครับนายธีรวัตรวุฒิ คุณ รองผู้ว่า ราชการจังหวัดอุตรดิตถ์วิธี นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวตั้ง
ก็บอกว่าปัญหาสังคมส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้น
ส่วนหนึ่งเกิดจากการขาดความรักความเข้าใจในครอบครัว
โดยเฉพาะเด็กที่ขาดความรักความอบอุ่นจากพ่อแม่

จึงแนะนำการแสดงออกความรักที่ทำได้ง่ายนะครับ

และทำได้ทันทีคือการกอดคุณลูกกอดคนที่คุณรัก

รวมไปถึงรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกันนั่นเอง
คุณก็จำไปใช้นะเข้าใจไหม
มีผู้เฒ่า ผู้ใหญ่เข้ามา สอนเคล็ดลับเกี่ยวกับความ รงความรักเนี่ยอยากจะให้ทุก คน เอาไปใช้อืม

ชีวิตคู่จะได้ยั่งยืนยืนยาวถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร

นี่ไงจับดิฉันอยู่เนี่ยดิฉันกำลังจะบอกคุณ
ว่าเวลาเราอ่านเราดูอะไรที่เป็นตัวอย่างดีก็นำไปใช้นำไปจำทำ
จากนี้ไปจะจำเอาไว้แล้วก็เอาไปใช้
กลับมาที่ผมอีกแล้ว ผมจับไปที่น้องใบตอง